สาวไทยก็สู้เต็มที่นะครับแล้วก็พยายามซ้อมตามแผนที่วางเอาไว้
เจอกับทางเยอรมันสุดท้ายเราแพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับ
คนแรกของเรามีพรพันธ์มีพิมพิชยาอัชราพรชัชชุออนทัศดาวแล้วก็หัตถยาก็ชุดใหญ่แล้วครับ
สุดท้ายเนี่ยเราต้านไม่ไหวแพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับ
กลับมาชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า แล้วก็เซตที่สี่แพ้ไป ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า นะครับ
ทัศน์ดาวเป็นผู้เล่นของไทยที่ทำแต้มสูงสุดนะครับสิบเจ็ดคะแนน
การแพ้ครั้งนี้ทีมนักตบลูกยางสาวไทยโดนตัดคะแนนนะครับลบไป หกจุดหกสี่ แต้มนะครับ
มี สองร้อยเก้าจุดเก้าหก คะแนนร่วงจากอันดับสิบสี่มาอยู่อันดับสิบห้าของโลก
นัดต่อไปนะครับจะพบกับสหรัฐอเมริกาคืนนี้ในเวลาเที่ยงคืนครับ
หลังจบเกมหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างโค้ชด่วนก็มองว่าการแพ้นัดนี้
ไทยมีปัญหาในการรับเสิร์ฟแล้วก็มีการเกร็งในการเล่นนะครับ
ส่วนเกมต่อไปกับอเมริกาก็หนักแต่สู้เต็มที่อยู่แล้ว
ส่วนทัศน์ดาวก็บอกว่าเสียดายทำเต็มที่อาจจะมีข้อผิดพลาดของทีมในเซตหนึ่งแล้วก็เซตสอง
เรื่องของการรับเสิร์ฟก็อาจจะยังไม่ดีพอก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันครับ
ส่วนหัตถยาบำรุงสุขนะครับก็บอกว่าช่วงแรกทุกคนดูเหนื่อยๆเพราะว่าอากาศมันแห้งนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยดูจะหอบหมดเลยสองเซตแรกเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คิดเอาไว้เลยพยายามจะเล่นแบบไหนนะมันก็ไม่เข้าแผนสักทีหนึ่งนะครับ